โปรดติดตามตอนต่อไป

เหตุร้ายที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นช่วงเช้าตรู่วันที่ หก มีนาคม

เรือลำนี้มีชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมาก
กลับจากแสวงบุญสักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
ที่เกาะสีชังจังหวัดชลบุรี
เรือโดยสารมาประจันหน้ากับเรือน้ำมัน
ช่วงเช้ามืดก่อนหกโมงเช้า
ทุกคนในเรือเห็นในระยะราว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร

เรือทุกลำจะมีสัญญาณไฟติดตั้งไว้

เรือที่เห็นต้องหลบให้เรือลำนั้นผ่านไปก่อน
ไฟเขียวการเดินเรือให้ยึดด้านขวา
หรือสีเขียวเป็นหลัก เมื่อสัญจรเจอกั

ขณะเกิดเหตุเมื่อเรือสองลำเจอกัน
เรือน้ำมันได้ส่องสัญญาณไฟกระพริบเตือน

ชะลอครู่หนึ่งก่อนจะเร่งเครื่อง

เรือน้ำมันพุ่งชนด้านท้ายเรืออย่างจัง

เสียงหวีดร้องดังทั่วบริเวณ

ที่พุ่งชนกลางลำ ชายที่รอดชีวิตเล่าวินาทีเกิดเหตุ
ฉันหลับตลอดทาง มารู้ตัวอีกทีอยู่กลางทะเล
ว่ายน้ำไปเรื่อยๆจวนเจียนจะหมดแรง อธิษฐานในใจ
หลวงพ่อบ้านแหลม ช่วยด้วย จู่ๆมีมือชาวประมงยื่นมาช่วย
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ สาวแม่กลองเล่าวินาทีเฉียดตาย
เรือนาวาประทีปหนึ่งหนึ่งหนึ่งถูกดัดแปลงเป็นเรือโดยสารสองชั้น
มีความยาว ยี่สิบหก เมตร สูง ห้าจุดศูนย์ห้า เมตร
กว้าง สามจุดหนึ่งห้า เมตร กินน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตร
เรือลำนี้มีการดัดแปลงเป็นสองชั้น ห้ามบรรทุกผู้โดยสารเกิน เจ็ดสิบ คน
แต่วันนั้นมีคณะทัวร์นครปฐมลงเรือรวม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน
ตำแหน่งที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดคือบริเวณชั้นล่าง คนแออัดนับร้อยคน
อีกทั้งมีกระจกปิดโดยรอบทำให้ผู้โดยสารหนีไม่ได้
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ศพ
ซึ่งติดอันดับหนึ่งในห้าของเหตุการณ์ระดับประเทศ
ต่อมาได้มีการดำเนินคดีคนขับทั้งสองลำ แต่มีความเห็นสั่งฟ้องคนเดียว
คือนายประยูร ยะก๊ก นายช่างเรือที่วันนั้นทำหน้าที่นายท้าย
ข้อหาขับเรือโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นถือเป็นอุทาหรณ์ ภาครัฐได้ออกกฎหมายดูแลความปลอดภัยมากขึ้น
ผู้ให้บริการต้องเตรียมความพร้อมป้องกันอุบัติเหตุ เสื้อชูชีพต้องมีให้ผู้โดยสารทุกคน
เพราะหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน ทุกคนก็จะมีโอกาสเอาตัวรอดได้